ตลอดกู้โลก
โอ้โหบรรยากาศวันแม่ปีนี้คึกคักจังเลย
แม่ลูกน่ารักเลยทีเดียวนะคะ

เราเองก็ต้องมีของให้แม่เหมือนกันนี่นะ

แถวนี้มีอะไรขายไหม
วันแม่ครับพรุ่งนี้วันแม่มีพวงมาลัยหรือยังครับ
เออระวังลื่นนะคะระวังลื่น

นั่นไง ทักปุ๊บก็ลื่นปั๊บเลย

โอ้มีตั้งหลายแบบเลยขายยังไงขายยังไง
เอาเงินมาสิครับผมจะได้เอาพวงมาลัยให้พี่ครับ

ได้ครับได้พวงละยี่สิบห้าบาทครับ

มีคนจองแล้วเอางี้มีพวงมาลัยแบบที่ แบบไม่เน่าไม่เสียไม่เปื่อยเก็บไว้ได้นานไหม

พวงมาลัยดอกไม้ที่เราให้คุณผู้ชมดูไป

เดียการให้ดอกไม้กับคุณแม่
แบบที่เก็บไว้ได้นานวันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
เพราะว่ามีพวงมาลัยธนบัตรกับพวงมาลัยริบบิ้นมาให้ดูกันนะคะ
ส่วนจะเป็นอย่างไรติดตามกันในช่วงตลอดกู้โลก
มาดูแบบแรกคุณผู้ชมค่ะนี่เลยนะคะ
คุณคุณแก้วตารุ่งแท้หรือคุณแอ้มอายุสี่สิบสามปี
คุณแม่ลูกสามสุดสตรองเนี่ยกำลังทำมาลัยริบบิ้น
ซึ่งทำมาจากริบบินห่อของขวัญนี่แหละค่ะ
ซึ่งปกติแล้วคุณแอมเนี่ยจะพับเหรียญโปรยทานอยู่แล้วนะคะ
ทำเป็นอาชีพหารายได้ดูแลลูกค่ะ
บอกเลยว่าตอนนี้ยอดสั่งซื้อทุกวันเลยนะคะ
คุณแก้วตานี่นะคะบอกว่าเทคนิคในการทำริบบิ้นเอามาเป็นพวงมาลัยเนี่ย
ต้องเลือกริบบิ้นที่ค่อนข้างแข็งหน่อยค่ะเพราะว่ามันจะทำให้มาลัยริบบิ้นอยู่ทรงสวยงามนะคะ
ส่วนเรื่องของราคาบ้างคุณผู้ชมนี่เรามาให้คุณผู้ชมดูทั้งสามแบบนะคะ
แบบใหญ่พวงใหญ่สุดเลยเนี่ยนะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท
พวงเล็กพวงกลางนะคะพวงนี้อยู่ที่สามสิบบาทเท่านั้นเองนะคะ
ส่วนพวงขนาดกลางตรงนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทถือว่าราคาย่อมเยาว์มากนะคะ
แต่ละพวงเนี่ยนะคะก็จะใช้ริบบิ้นต่างกันไปนะคะ
ถ้าเป็นพวงใหญ่ก็จะใช้ริบบิ้นเยอะหน่อยประมาณสองร้อยเซนติเมตรหรือว่าหนึ่งม้วนนะคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียในการทำพวงมาลัยไหว้แม่
ส่วนอีกแบบนึงค่ะคุณผู้ชมอยากให้ดูเช่นเดียวกันเป็นอีกหนึ่งทางเลือก
คือพวงมาลัยธนบัตรหรือพวงมาลัยเงินนี่แหละค่ะ
เป็นมูลค่าทางใจและมูลค่าทางทรัพย์สินด้วยเหมือนกัน
ทำอย่างไรเราตามไปดูกันหน่อยนะคะ
นี่เลยคุณผู้ชมค่ะเป็นผลงานของคุณวราพรสุขสำรันหรือคุณนิ่มอายุยี่สิบสามปี
เป็นบัณฑิตจบใหม่จากวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ
พอมีเวลาว่างและช่วงนี้กำลังหางานด้วย
ไปศึกษาการทำอะไรเงินจากยูทูป
ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงในการเรียนรู้และลงมือทำ

คนที่เป็นลูกค้าคนแรกคือคุณแม่ของเธอเอง
ซื้อสองพวงเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลูกสาว
แต่หลังจากที่เธอทำคลิปเหล่านี้นะคะ
ตอนนี้มียอดสั่งซื้อกว่าสี่ร้อยพวง
เธอก็ทำอย่างเต็มที่นะคะสามารถทำได้สี่สิบพวงต่อวัน
ส่วนราคานะคะก็แตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับธนบัตรหรือว่าเงินที่นำมาใช้
สำหรับมาลัยหนึ่งพวงเนี่ยนะคะจะใช้เงินทั้งหมดยี่สิบสองใบ
คือจะใช้ธนบัตรทั้งหมดยี่สิบสองใบนะคะ
แล้วก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองคุณผู้ชมค่ะ
ส่วนเรื่องของค่าแรงนั้นเธอคิดแค่สองร้อยห้าสิบบาทเป็นค่าแรงในการทำรวมถึงเป็นค่าส่งด้วย
ถ้าเป็นพวงมาลัยธนบัตรแบงค์แดงนี้นะคะ
มูลค่าก็จะอยู่ที่ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะคะคูณไปเลยคุณผู้ชม
ถ้าเป็นแบงค์ห้าสิบบาทนะคะอยู่ที่ประมาณ๑๓๕๐บาท

แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะเป็นสิ่งที่เป็นไอเดียที่มอบให้กับคุณแม่
ถามว่าเป็นพวงมาลัยรักโลกยังไงคืออย่างน้อยเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
มันสามารถเก็บไว้ได้นานมอบให้ปีนี้เก็บไว้ตลอดไปคุณผู้ชม
เป็นอีกหนึ่งไอเดียที่นำมาฝากกันที่สำคัญเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยแบบไหน
ถ้าเราตั้งใจมอบให้คุณแม่เชื่อว่าคุณแม่ต้องมีความสุขแน่นอน
ในโอกาสนี้ชิสาก็ขออนุญาตขอพรให้คุณแม่ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงอยู่เป็นร่มโพร่มใสให้กับลูกหลานไปนานๆนะคะ
ส่วนเรื่องราวดีที่จะช่วยกู้โลกยังมีอีกมากมายเดี๋ยวรอติดตามกันในตลอดกู้โลก